ชูวิทย์หวิดมวยสันทนะ ลั่นจองเวรตลอดชาติ ค่ะ อืม โอ้ โห
คุณผู้ชมจะได้ชมแล้วนะครับ สำหรับผลการสำรวจความคิดเห็นของคุณผู้ชม
ที่เราสำรวจมาตั้งแต่ห้องข่าวหัวเขียว
แต่ไม่ใช่ไม่มีคนที่เชื่อคุณสันทนะ
ก็มีเหมือนกันเราอ่านเจอเหมือนกัน
แต่ต้องยอมรับว่ามันน้อยกว่ามาก

เพราะว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักผ่าน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาแถลงข่าวความคืบหน้า
กรณีทุนจีนสีเทา

มาเพื่อเอาหลักฐาน

บอกว่าผมมีหลักฐานผมมีข้อมูล
รายชื่อนักธุรกิจดังห้าคน
ก็มีการนั่งคุยสนทนากันอยู่พักนึง

กันอยู่แป๊บนึง จากนั้นมีเสียงตะโกนมามีเสียงตะโกนมาบอก
คุณสันทนะมานะคุณ สันทนะมานะ มา แต่ไม่ ได้เข้าห้องทำอะไรอยู่เนี่ย เออใช่ นี่เหรอนี่เห รอ
อยู่หน้าห้องทีแรกเนี่ยมาพร้อมกับทีมใช่ไหมแล้วก็เคาะห้อง

ไม่ใช่แค่เคาะนะ มีตะโกนเฮ้ยด้วยเฮ้ยทีหนึ่ง ตะโกนมาจากข้างนอกเลย เอออืม
ค่ะแต่คุณผู้ชมเห็นไหมเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตู
คือเขาล็อกห้องไม่ให้ทางคุณสันทนะแล้วก็ทีมที่มาด้วยกัน

นี่แหละครับคุณผู้ชมหลังจากนั้น หลังจากนั้นนะครับ
คุณชูวิทย์ก็เสร็จหน้าที่การยื่นข้อมูลเสร็จก็ลงมา
ลงมา ก็มา ยืนให้ สัมภาษณ์กับนักข่าว พร้อม กับบอกว่า ไอ้คน ห้า คนไอ้ห้า คน นี้เป็นพ่อ มันเหรอ ผมก็ ไม่รู้
ผมมาดักรอ วันนี้ยังไงเป็นยังไงเป็นกันนะครับ
คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยฮะ
โทรมานี่ดีกว่านะมาไอ้สันมึงอยากจะบ้าไหมหรอ
นักข่าวล้อมๆอยู่ที่พี่เบิร์ตบอกสักพักหนึ่งคุณสันทนะเดินมาแล้ว
ยิ้มด้วยนะ เดินมาแล้วยิ้มเหมือน เหมือนเยาะเย้ยหรืออะไรไม่แน่ใจ อืม ผมจับสังเกตอาการของคุณชูวิทย์ได้ คุณชูวิทย์เนี่ย ฟิวขาดอยู่สองตอน ตอนที่คุณสันทนะยิ้มเนี่ยที่ตาเหลือกเนี่ยที่คุณชูวิทย์ตาถลึงเนี่ย ครับค่ะ
คือคุณสันทนะยิ้มและยักคิ้ว อ่ามียักคิ้วพยักหน้าให้ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่างคนต่าง มีพยักหน้าด้วยนะ

แล้วคุณสันทนามาตอนนั้นคุณชูวิทย์เป็นไงนะ?
พนมมือเรียกพี่ทุกคำ พี่สันทนะพี่สันทนะพี่สันทนะวันนั้นเรียกพี่ทุกคำ เรียกพี่ใช่ไหม แต่แต่

จนมาเมื่อวานนี้สอนอทองหล่อเป็นคนละเรื่องเลย
จากที่เรียกพี่เรียกพี่ไม่ใช่แล้ว ค่ะ

แล้วก็อย่างที่บอกไงคือคุณชูวิทย์ก็ขึ้นถึงขั้น
ขณะที่บอกว่าอย่าพลาดมาแล้วกัน

บอกว่ามึงทำธุรกิจอะไรถึงมีเงิน
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการซื้อรถโรสลอย

อันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณชูวิทย์บอกว่า
เดี๋ยวจะเลาะเปลือกไอ้นี่เลาะไส้ออกมา
แล้วก็พูดว่าผมจะจองเวรจองกรรมไปตลอดชีวิต
คุณผู้ชมบอกว่าดูไม่ทัน
ขอดูอีกทีได้ไหม
อ้าวทีมงานปล่อยคลิปยาวให้คุณผู้ชม

แน่นะเดี๋ยวมึงแน่ใช่ไหมมึงเป็นทางเอากู
โอ้โหเว้ย
มึงมานี่ดีกว่าเฮ้ยมา

มามึงอยากจะบ้าไหมเหรอ มานี่

เฮ้ย เสียงแม่
วันนี้มึงกับกูน่ะ คนละทางกัน
กูไม่ได้เคยรู้จักมึงไอ้สันขวาน
ผมยอมรับว่าผมต้องมีอารมณ์
เพราะผมบอกแล้วว่า พลเมืองดีเนี่ย

เมื่อโดนตอบแทนจากคนพันนี้เนี่ย

และผมจะทะเลาะ เลาะเปลือกไอ้นี่

ผมจะจองเวรจองกรรมมันไปตลอดชาติ
เอาว่ามันนอนไม่สลบไม่ไม่สงบแล้วกัน
ไม่ว่ามันอยู่ไหนไม่ว่ามันไปบ่อนไหน

เพราะว่ามันบางทีไม่ได้

พอแล้ว

รองต่อรองต่อคุณสันทนา

แล้วพาดพิงกล่าวอ้างถึงคำว่าสันขวาน
ซึ่งคำว่าสันขวานเราก็ได้ยินอยู่เมื่อกี้นี้เนี่ย ค่ะ
คุณสันทนาเนี่ยบอกว่าเป็นการสื่อถึงต้น
เองทำให้เกิดความเสื่อมเสียมันเป็นการหมินประมาท
ดังนั้นตั้งใจจะเดินทางไปที่สอนอทองหล่อแต่ปรากฏว่าทันทีที่
ไปถึงเนี่ยพอขึ้นไปห้องประชุมก็เป็นภาพแรกที่เราเห็น
เปิดให้เห็นว่าคุณสันทนะยืนอยู่นอกประตูนะ
แต่ว่าแนบแนบหูอยู่เนี่ยภาพนี้เลยภาพนี้เลย
คุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่าเห็นคุณชูวิทย์กำลังมีการยื่นหนังสือ
กับเอกสารชุดหนึ่งเป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับ
การทำธุรกิจของชาวจีนสีเทาที่คุณชูวิทย์เขาบอก
แล้วก็มีการกล่าวอ้างถึงชื่อของคุณสันทนาว่าไปเกี่ยวข้อง
มีการไปปกป้องกลุ่มธุรกิจจีน ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจจะเคาะประตูห้องไง ค่ะ อา
เคาะประตูห้องประชุมจะเข้าไปทำการชี้แจงกับสื่อแต่โดนกีดกัน
กีดกันเข้าไปไม่ได้เขาเองก็เลยลงมาเจอกับรองโจ๊กข้างล่าง
เพื่อจะสอบถามเกี่ยวกับการเข้ามาให้ข้อมูลของคุณชูวิทย์
แต่ปรากฏว่าช่วงหนึ่งตามที่สื่อเกือบทุกสำนักมีการบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ก็คือ
เขาบอกคุณชูวิทย์มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมครับอยู่สถานที่ราชการก็คือหน้าสอนอทองหล่อนี่แหละมีการ
ใช้คำพูดหยาบคายด้วย นี่แล้วก็คุณสันทนะเนี่ยมีวักทองนะ
วักทองที่ตอบโต้คุณชูวิทย์คุณสันทนาบอกชีวิตนี้ ผมกลัวอยู่คนเดียว
พ่อของผม นอกนั้นเขาไม่กลัวฮะ
ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่แสดงความคิดเห็นนะฮะ
แล้วคล้ายทำโพลมาโอ้โหผมเห็นวันนี้นะทั้งหน้าจอทีวีนี่
เชื่อคุณชูวิทย์ครับผมนะครับหน้าจอทางไลน์ทีวีผมก็อ่าน
ทางเฟซบุ๊กไลฟ์ผมก็อ่านก็ส่งมาทาง ยูทูบไลฟ์ก็เยอะใช่ไหม ใช่
คุณผู้ชมฮะแล้วอย่างที่ผมบอกไปว่าตอนที่คุณชูวิทย์เนี่ย
เข้าไปเจอบิ๊กโจ๊กเนี่ย มีการหลุดพูดชื่อนักการเมืองท่านหนึ่ง
เป็นอดีตรัฐมนตรีแต่ว่าเราไม่ได้มีเสียง
ฉะนั้นก็ขอละไว้ตรงนี้ละกัน
ดูซิว่าเร็วนี้ จะมีการออกหมายจับคนดังจริง
อย่างที่คุณชูวิทย์ส่งสัญญาณหรือเปล่า
คุณผู้ชมต้องจับตามองเชื่อหรือไม่เชื่อ
เปิดโปรงธุรกิจสีเทาเชื่อชูวิทย์ก็คือมีกลุ่มจีนสีเทา
หรือเชื่อสันทนะว่าชูวิทย์มั่วข้อมูลครับ